ลูกตัวเองถูกครูกระทำถูกครูทำร้ายอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้มันอาจจะต้อง มันมันอาจจะต้องตามแบบคู่ขนานกันไปหลายเป้า
หลายเป้าประเด็นหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นห้องของครูที่เรารู้จักกันในสื่อนะคะที่เรียก
ว่าครูจุ๋มแต่ว่าเป็นเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งกลุ่มคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ยังมีในชั้นเรียน อนุบาลเหมือนกันห้องอื่นแล้วก็ยังมีชั้นเรียนที่เด็กกว่าคือเตรียมอนุบาลหรือเราอาจจะติดปากกันว่าเนอร์เซอรี่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็กรณีล่าสุดก็เกิดขึ้นกับระดับก่อนอนุบาลนะคะยังไม่รวมถึงในกรณีอื่นๆที่ยังต้องตามความคืบหน้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าการไปร้องเรียนบางทีการร้องเรียนมันจะเกิดขึ้นหลายที่ไปตามที่โรงพัก ไปส่งหนังสือให้อัยการนะคะไปกระทรวงรวมตัวกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วสื่อทุกสื่อเนี่ยก็
กันตามเรื่องนี้อยู่นะคะทุกเครือทีเดียวคุณผู้ชมเปิดข่าวที่ช่องไหนหรือว่าอ่านหนังสือหรือว่าฟังวิทยุก็จะเห็นว่าทุกเครือเนี่ยยังตามข่าวเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือเราเอาว่ากันแบบตรงไปตรงมานะคะคือจริงๆเราเจอเหตุการณ์แบบนี้กับโรงเรียนในเครือนี้แล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าที่อื่นๆจะไม่ถูกตรวจสอบนะคะดิฉันเชื่อว่าก็คงจะแบบเอ๊ะแล้วที่ลูกเราอยู่โรงเรียนนั้นล่ะที่ลูกเราอยู่ตรงนี้ล่ะวันนี้จริงๆมีแขกรับเชิญทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะคะอีกหนึ่งท่านกำลังมานะคะเพราะว่า
แล้วก็คุณแม่พิมรดารัตนถาวรกิติสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

เดี๋ยวคุณพ่อน้องเสือกำลังมานะคะคือ ไม่รู้จะเริ่มอะไรเอางี้ค่ะขอประเด็นเฉพาะตัวทนายก่อน
คือเพราะเรื่องที่คุณจะต้องทำอีกยาวแน่เอาเรื่องของคุณก่อน
ซึ่งทางรายการพยายามติดต่อทนายเดชาเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าคือที่ฉันเห็นการสัมภาษณ์ นะคะหรือแม้กระทั่งการโพสต์เฟซบุ๊ก
อาจจะไม่ได้ผ่านเฉพาะตัวคุณอาจจะผ่านทนายในกลุ่มที่สนิทชิดเชื้อร่วมกันเนี่ย

ในการรับทำคดีฝั่งผู้ปกครองรับทำคดีในนามโรงเรียน
รับทำคดีให้กับอดีตครูอดีตพี่เลี้ยงคือมันเป็นประเด็นเฉพาะตัวด้วยป่ะคะ
คือเขาโรงเรียนเขามีเงินเขาก็จ้างทนายได้มันก็จบแค่นั้นแหละครับ
ทนายได้เงินก็ต้องทำงานให้เขา
ไม่ได้มีประเด็นขัดแย้งเฉพาะตัวก็คือต่างคนต่างรับงานถูกไหมคะ
คือของผมเนี่ยที่ผมเข้ามาช่วยดูเนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่าเด็กถูกกระทำมันหลายคนแล้วมันเยอะ
เราต้องการความชัดเจนแล้วก็ความกระจ่าง
แง่ของการคุ้มครองสิทธิของเด็กและเยาวชนในประเทศไทย

นั่นคือวัตถุประสงค์ที่เราเข้ามาอืม
ทนายรณรงค์เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันถามทนายเอกแบบนี้ก่อน
คือผู้ปกครองทั้งหมดไหมของชั้นอนุบาลที่เป็นห้องเริ่มต้น

แล้วแล้วได้มีได้มีเกลี่ยกันไหมว่าห้องอื่นพอเห็นผู้ปกครองห้องนี้มาก่อนแล้วเอ้ยไหนๆก็รวมตัว
กันหมดเลยไหมคะ อ่า ก็คือเท่ากับว่าคือเกิดเหตุในเขา ครับ ใช่ครับ
เรียกอะไรในฝั่งผู้เสียหายในฝั่งผู้ปกครองจะมารวม
ขอเริ่มที่คุณพ่อคุณแม่น้องวินก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เปิดขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ
ให้คุณพ่อเล่าก่อนคุณพ่อเอาจนถึงตอนนี้เนี่ยได้รับการติดต่อจากใคร
ความคืบหน้าเป็นยังไงชี้แจงไปถึงไหนแล้วบ้างคะ

ดิฉันถามเยอะไปใช่ไหม ไม่มีได้
ไม่ได้รับการติดต่อจากทั้งฝ่าย ทั้งครูครูพี่เลี้ยงหรือแม้แต่สถานศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ผู้บริหารหรืออะไรต่างเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นคลิปเนี่ยทั้งหมดแค่สามวันถูกไหมคะ
ข่าวออกมาบอกว่าย้อนหลังให้แค่สามวัน
แล้วจริงแล้วเนี่ยการบันทึกเอาไว้ของห้องเฉพาะห้องน้องวินเนี่ยนะคะ
บันทึกเอาไว้เขาบันทึกไว้กี่วันเราทราบไหมคะ

ได้ยินว่าติดกล้องวันที่สิบหกเนาะ
เห็นบอกติดกล้องวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมานี้เอง
แต่เห็นบอกว่าระบบเป็นระบบเล็กนะฮะ
แล้วก็สามารถเอามาดูได้ แค่นี้ ย้อนหลังได้แค่นั้น

หรือเขาบอกว่าเขาจะค้นย้อนให้อีกหรือได้แค่สามวันจบแล้ว
คือตอนนี้ล่าสุดเหมือนได้แค่นี้ค่ะ
เหมือนจะได้แค่นี้แล้วอะค่ะแต่

เกี่ยวครับก็ถ้าจำนวนครั้งมากข้อหาข้อหาเดิม

มันก็จะเป็นต่างกรรมต่างวาระกันไป
สมมุตินะคะเด็กคนนึงถูกกระทำจาก
จะเรียกครูหรือพี่เลี้ยงก็แล้วแต่คนหนึ่งเนี่ย
ครั้งสองครั้งสามครั้งอันนี้แยกกันหมด

แยกกันหมด เพราะฉะนั้นการที่เรียนถูกเข้าใจถูกไหมว่า
แง่ของการสู้คดีถ้ายิ่งมีหลักฐาน
และจำนวนยิ่งเพิ่มเติมเนี่ยมันยิ่งเหมือนกับ
ตอกย้ำความผิดและข้อกล่าวหาหรือ
แม้แต่จำนวนโทษมันจะเพิ่มทวีทบเข้าไปตามด้วย

แต่ว่าในการที่ทำเรื่องเดิมซ้ำซ้ำกันเนี่ย
แล้วผลกระทบที่ออกมาคือเด็กมีสภาวะที่จะต้องรักษาต่อเนื่อง
ถ้าถ้ารักษาหายก็ดีไปถ้าไม่หายเนี่ย
มันก็จะต้องมาพิจารณาเรื่องของค่าเยียวยา
พิจารณาเรื่องของอัตราโทษว่าแบบไหนถึงจะเหมาะสม
เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงยิ่งมากยิ่งทำให้การตัดสินเป็นธรรมถูกไหมคะ
ยิ่งข้อที่จริงหลักฐานจากวงจรปิดเนี่ยมันเถียงกันไม่ได้ว่าทำอะไรบ้าง
เพราะภาพมันเห็นว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
หลังจากนี้ทางพนักงานอายการท่านก็จะสอบปากคำตามแต่ละเด็กแต่ละคน
ผู้ปกครองแต่ละท่านแล้วก็ส่งสำนวนไป

แต่ยิ่งยิ่งยิ่งภาพที่สุดท้ายเนี่ยณวันนี้เองเนี่ย
ตำรวจเองก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจบหรือยัง
เพราะผู้ปกครองลายใหม่ก็ยังมาแจ้งความอยู่
คือกำลังจะบอกว่า โทษเนี่ยแล้วแต่สาร

ถ้ายิ่งจำนวนมากเนี่ยคือการการง้างกันในศาล
มันจะลำบากว่าแบบไม่ตั้งใจเล่นนะไม่ได้มีเจตนา

มันมันพูดยากถ้าจะบอกว่าไม่ตั้งใจมันคนครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
คือยิ่งมีมากเนี่ยหลักฐานยิ่งมากการกระทำย้ำซ้ำ
เนี่ยมันจะทำให้มัดความผิดได้ชัดเจนขึ้น
มันแสดงให้เห็นว่าเจตนาของเขาในการที่เขาจะเลี้ยงดู
วิธีการในการเลี้ยงดูของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีแบบนี้ในการเลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้ว
ซึ่งเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผิดกฎหมายหรือไม่รู้ก็ตามแต่

เพราะงั้นเขาเมื่อเขาทำไปแล้วแล้วมันมีผลกระทบตามร่างกายเด็ก

ทีนี้เดี๋ยวก่อนพักพักสักครู่นะคะเพราะว่าพ่อคุณพ่อน้องเสือมาแล้ว
เดี๋ยวจะมาคุยห้องอนุบาลร่วมกันพร้อมกันนะคะคุณแม่
ถามคุณพ่อคุณแม่น้องวินก่อนว่าคือถึงตอนนี้ถ้าเราไม่ได้รับการติดต่อจากใครเลยเนี่ยนะคะ
คือ เราก็ต้องไม่ได้คุยกับทั้งครูทั้งพี่เลี้ยงหรือใครก็แล้ว
แต่ที่เป็นบุคลากรในห้องลูกเราอีกเลยถูกไหมคะไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยใช่ไหมคะ ครับ
ขอเล่าย้อนนิดเดียว น้องมีอาการอะไรก่อนไหมคะหรือว่าไม่ไม่มีเลย
เราแค่เห็นว่าเกิดกับพี่อหนึ่งปุ๊บเราก็มาดูลูกเรา
หรือว่าลูกเรามีอาการอะไรก่อนหน้าเป็นข่าวไหมคะแม่
จริงก็มีน้องบอกตลอดค่ะว่าน้องไม่อยากไปโรงเรียน ตอนนั้นแม่เอกใจ
คิดว่ามันเป็นธรรมดาของเด็กแค่นั้นเองนึกว่าตื่นต้องตื่นแต่เช้าเพราะน้องนั่งรถตู้อะค่ะ
น้องก็จะต้องตื่นแต่เช้ากว่าเด็กทั่วไปก็นึกว่างอแงตามภาษา
แต่เขาจะพูดทุกครั้งว่าไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน
แล้วก็ล่าสุดเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ก่อนที่จะให้น้องหยุดไปก่อนที่จะเห็นคลิปอะค่ะ
เห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนที่รถตู้มารับอะคือน้องจะแบบป๊าป๊าขึ้นรถตู้ด้วยป๊าป๊าขึ้นรถตู้ด้วย

ซึ่งเขาไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเหรอคะคุณพ่อ อาการแบบนี้ไม่เคยเป็น

แล้วตอนคุณพ่อเล่นกับลูกแบบเล่นกันพ่อลูกยิ่งลูกผู้ชายด้วยเนี่ยนะคะ

คือถ้าภายนอกนะครับ ตอนนี้เขายังยังมีความสนุกสนานไร้เดียงสาของเขาอยู่นะครับ
เพียงแต่ว่ามันภายในลึกก็เห็นอยู่นะครับเพราะบางทีตอนกลางคืนหรือว่าตอนที่เขานอนหลับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราเราติดตื่นดึกตั้งตั้งแต่มีเขาแล้วนะครับ เราเราก็จะเห็นแต่ก่อนเนี่ย เราเราจะคิดว่าเขาฝันร้ายเฉยๆนะครับ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันคือมันถี่ขึ้นหรือว่าเขาสะดุ้งแรงขึ้นหรือยังไงคะพ่อ
ออกอาการตาม ตามภาพที่เห็นเลยครับ นะฮะ ก็มารู้นี่ อืม อืม
เข้าใจค่ะ พูดเท่าที่สบายใจนะคะ ใน ครับ
ในส่วนของพฤติกรรมคือถามคุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านก่อนหน้านี้เวลาออกรายการ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราให้พักก่อน

อีกหนึ่งท่านมานะคะคุณพ่อน้องเสือนะคะคุณชาญวิทย์น้อยสุขยิ่งคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้คุยกันค้างไว้ของน้องเนอร์เซอรี่
น้องเตรียมอนุบาลแล้วก็แน่นอนมันสะเทือนใจนะคะ
เอางี้ที่คุณพ่อคุณแม่เล่ามาเนี่ยคือ เป็นเหมือนกันทุกคนคือลูกมีอาการแปลกไปให้เห็นใช่ไหมคะ
แต่ตอนแรกก็ไม่มีใครเลยสักคนนะที่เรียนจะได้คำตอบว่าแบบเอกใจแล้วไปโรงเรียนก่อนเลย
ก็แบบเอ๊ะเป็นอะไรนะคือไม่มีใครคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นถูกไหมคะ
ทีนี้เด็กเด็กเตรียมอนุบาลคือเขาจะเล็กกว่าอนุบาลลงไปอีกเนี่ยนะ
อนุบาลแล้วว่าเล็กมากนะทนายรณรงค์คือเขาเล็กลงไปอีกเนี่ย
เขาพูดสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเขาพูดชื่อใครขึ้นมาเป็นพิเศษบ่อย
เขามีอาการอะไรหรือการแสดงอะไรบ่อยที่พ่อกับแม่เลี้ยงมาแล้วไม่เคยเจอ
เวลาที่เราถามถึงที่โรงเรียนบ้างไหมคะ
เขาไม่ไม่ได้พูดอะไรคือเขาไม่ได้พูด คือจริงน้องอะพูดได้
แต่ว่าบางทีเขาอาจจะคุณแม่คิดเองว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาโดนกระทำมันเรียกว่าอะไร

ได้ค่ะเขาจำได้ทุกคนคุณแม่ก็พยายามถามเหมือนกัน
เขาพูดชื่อใครออกมาให้แม่ได้ยินบ้างไหมคะ
ก็ถามเขาว่าค่ะว่า teacher ชื่ออะไรบ้างเขาก็บอกว่ามีชื่อแพรวมีชื่อแพรว เชอร์อิง เชอร์ส้ม แล้วก็มีเชอร์ที่เป็นครูต่างชาติอีกทีอีกคนหนึ่งอะค่ะ
แต่ว่าแม่ฟังไม่ชัดว่าชื่อเลยาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่มีไม่คือน้องยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบเขายังไม่โตพอที่จะเชื่อมได้ว่าคนนี้ทำอะไรหรือเล่าว่าใครยังไง
คือคุณแม่ถามคือพยายามถามเขาก็เวลาเขากลับมาก็จะถามตลอดเลย teacher ใจดีไหม teacher ไม่ใจดีเขาจะพูดอย่างนี้
บอกเชื่ออะไรไม่ใจดีเขาก็บอก คุณแม่ก็ถามเชื่อเชื่อแพลวใจดีไหมเขาก็บอกเชื่อแพลวไม่ใจดี แล้วเชื่ออะไรใจดี เขาก็เขาก็ไม่ได้คือคือเขาจะไม่ได้ตอบคำถามเราทุกทุก ทุก คำถามประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่า เข้าใจ ค่ะ
คุณแม่จะต้องไล่ถามเองว่าเชื่อแพลวใจดีไหมเชื่ออิงใจดีไหมเชื่อส้มใจดีไหม อย่างเงี้ยเขาก็จะตอบกลับมาว่าไม่ใจดี
คุณพ่อกับคุณแม่ได้ได้เจอไม่ว่าจะเป็นครูพี่เลี้ยงหรือว่าครูสอนเลยเนี่ยบ่อยไหมคะของห้องลูกเราคุณพ่อคุณแม่เจอบ่อยไหม
ไม่เคยเจอ ต้องบอกว่าไม่เคยเจอเลยเพราะว่าอย่างคืออย่างน้องเนี่ยต้องบอกว่าคุณคุณพ่อคุณแม่ทำงานทุกวันก็ให้น้องนั่งรถตู้ เคยมีครั้งหนึ่งที่วันแรกเลยคุณแม่ไปส่งเองอันนั้นน่ะได้เจอแต่ไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะว่าคือโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าโควิดไม่ให้เข้าไปส่งเด็กที่หน้าห้อง จะมีคอ่า ค่ะ ค่ะรูมาคอยรับอยู่ด้านนอกรับเสร็จปุ๊บเขาก็อุ้มไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคย ค่ะอืม
ทางโทรศัพท์ แค่โทรไปถามว่าน้องเป็นยังไงบ้างแค่ นั้นเองเขาก็บอกว่าน้องโอเคคุณแม่น้องสองวันแรกน้องร้องไห้ หนักมากครูเนี่ยเชอร์ต้องอุ้มตลอดเลยแต่ว่าหลังจากนั้นน้องปรับตัวได้แล้วน้องปรับตัวได้เร็วเขาก็พูดอะไรประมาณนี้เราก็โอเคสบายใจก็ถามน้องกินข้าวได้ไหมเขาก็บอกกินไดอืม ค่ะ อืม้แต่ถ้าแต่น้องจะอยากให้เชอร์ป้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดประมาณแบบเนี้ย คือเราก็ไม่ได้คือทั้ง

ว่ามันจะต้องมีการสื่อสารแบบนี้ อันนี้คือรุ่นเล็ก อันนี้จริงๆว่าเล็กแล้วนะ อันนี้รุ่นเล็กก็ไม่น้อยนะคะ ที่โดนอ่ามามาคุณพ่อกับคุณแม่คู่นี้ก่อน คืบหน้าถึงไหนแล้วให้คุณแม่เล่าก่อน คืบหน้าถึงไหนแล้วคะตอนนี้เรื่องของลูกเรา ใช่ค่ะ เรื่องทางโรงเรียนเหรอคะ ทางโรงเรียนไม่เคยติดต่ออะไรเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดเหตุขึ้น

ต้องรอใครทนายรณรงค์แล้วต้องรอใครรอรอคุยกับใคร หรือตามที่ใคร ครับ อันนี้คือคือทางเนี้ยมาเป็นกลุ่มของผู้เสียหายก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องดิ้นรนขนขวายให้เขามาเยียวยาหรือมารับสภาพในการแก้ไขปัญหาให้ทีนี้ปรากฏว่าในการดิ้นรนเนี่ยมันก็ไม่ได้คำตอบเพราะมันไม่เจอคนที่ตัดสินใจได้ คือตอนที่รัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการไปเจร อ่าอ่า
ถามไอ้เรื่องนี้ว่าตกลงจะเยียวยาอะไรยังไงบ้างมันไม่มีใครตอบได้ ค่ะ คือวันวันที่เราได้สัมภาษณ์ประธานเครือคืออาจารย์พิบูลเนี่ยนะคะแล้วก็ สื่อทุกสื่อก็ตามที่ตัวอาจารย์พิบูลหมดเลยนะ อะคำถามคือคือท่านคือประธานเครือถูกไหมคะคือมันจะมีลักษณะของนโยบายลงมาแล้วแหละภายในดิฉันเชื่ออย่างนั้น ครับ

ทีนี้คำถามคือมันไม่มีตัวบุคคล
เช่นเรียนเข้าใจว่าดรวริศนันน่าจะเป็นตัวหลักของสารศาสตร์
คือผู้ปกครอง ผู้ปกครองถามแล้วสัปดาห์ที่แล้ว ราชพฤกษ์ ตอนนี้อะ
หลังจากที่ตัวบุคคลมีนโยบายลงมานั่นแหละเขาก็ถามแล้ว

กลุ่มที่ออกกับกลุ่มที่อยู่อันไหนมีปัญหากว่ากันตอนนี้
คือกลุ่มที่อยู่เนี่ยเขาก็จะเขาก็ต้องอยู่ต่อไปนะ

เพราะเขายังอยู่แต่กลุ่มที่ออกนี่คือ
ก็ต้องถามว่าโรงเรียนรับผิดชอบยังไงบ้าง
แล้วทนายรณรงค์เวลาตามเรื่องให้ตามยังไง
หรือก็ฟ้องกันไปแจ้งความกันไป
เดี๋ยวก็คือนัดมาเจอกันที่ศาลนัดมาเจอกันที่โรงพักอย่างนี้เหรอ?

เราก็เลยงงว่าอ้าวทำไมต้องรอประชุมอะไรอีก
ประชุมกันสองฝ่ายหรือเขาประชุมกันภาย

ไม่เคย ไม่เคย ติดต่อ มาเลยค่ะ ไม่ ไม่เคยไม่มีใครมีใครติดต่อทาง
ใบพวกนี้เราก็ได้มาจากคนอื่นส่งมาอีกที

แล้วตอนนี้ทุกวันที่รอคือรออะไรคะ
คือ รอเขาติดต่อมาใช่ไหม
ก็คือรอเขาเรียกมาติดต่อกลับมาว่าจะมาคุยกันยังไง

ว่าเรา จะไกลเกลี่ยกันยังไง

มีนโยบายไหนมาคุยกันอย่างนี้

ในกรณีของคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องออกจากโรงเรียนเนี่ยนะคะ
คือได้ค่าเทอมคืนแล้วครบหรือยังคะ
ยังยังครับยังไม่มีใครได้คืนเลยครับสักคนเดียว

ตกลงคือจบแล้วเขาต้องจ่ายคืนเต็มถูกไหม
อย่างนี้ครับคือมีผู้ปกครองบางท่านใช่ไหมครับ

ว่าจะเอาน้องออกจากโรงเรียน
อีกเจ็ดวันเนี่ยคือเราไม่รู้รออะไรนะครับ

ประมาณนี้ครับก็เลยคิดว่ามันน่าสงสัยหรือเปล่า

ต้องรอทางฝ่ายบริหารโอนเงินมาก่อนหรืออะไร

ยังไงคะคุณเอาไงคะเพราะไปฟ้องแพ่งแล้วนี่
คือขั้นตอนนี้ครับทางท่านอายการ
ท่านบอกว่าให้มายื่นที่ท่านเดี๋ยวท่านจะช่วยไก่เกลี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีกระบวนการไก่เกลี่ยหลังจากนี้

ผมอยากให้มาคุยกันที่สำนักงานอายการสูงสุด
กับหน่วยงานราชการผมว่ามันจะมันจะโอเคที่สุด
ไม่แต่ดิฉันเข้าใจว่าจริงแล้วมันต้องจบเร็วแล้วนะ

ผมเข้าใจว่าเรื่องจบแล้วด้วยซ้ำ
แต่ผมไม่รู้ว่าในขั้นตอนการตามรายละเอียดเนี่ย

มันเลยทำให้รู้สึกว่าไอ้ที่ว่าจบเนี่ยมันไม่จบจริง

มันกำลังจะเข้ารักษณะกลไกนี้ไหม
ว่าทางฝั่งโรงเรียนก็ให้อำนาจทนายตัวแทน
และทางนี้อาจจะเป็นอาจจะเรียกได้ว่าก็คือทนายของกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยคือต้องเป็นทนายคุยกับทนายแล้วป่ะกลไกมันเริ่มเข้ามาแบบนี้แล้วป่ะคะ คือ ตอนแรกเนี่ยคือของของ
สารศาสตร์เนี่ยเขามีทนายตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอเลย ซึ่งใช่ทนายเดชาไหม

เขาก็คุยคุยกันมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แต่เพียงแต่ว่าเขาตัดสินใจอะไรกันไม่ได้เลย
อันนั้นถูกแหละเพราะว่าเขาต้องรอผู้บริหารสั่ง
คือมันเรื่องจ่ายเงินเรื่องดำเนินการอะไรอย่างนี้นะ

ไม่ค่อยอยากถามเรื่องแบบนี้ในในกลุ่มทนายเท่าไหร่นะ
แล้วทีนี้คือท่วงทำนองระหว่างทนายเดชากับทนายรณรงค์

ก็นี่ไงครับผมให้ทางท่านอายการท่านเป็นคนไก่เกลี่ยให้
ไม่ดีกว่าหรอกครับเพราะว่าคดีนี้ผู้ปกครองเยอะมากเลย
อยากคุยอะไรก็มาคุยกับท่านอายการได้เลย

ทนายเดิมของโรงเรียนมีอยู่แล้วถูกไหมคะคุณพ่อ

แล้วคุณพ่อคุณแม่ทราบเมื่อไหร่ว่าเปลี่ยนเป็นทางทนายเดชาเป็น

จะต้องการฟ้องคนที่ทำร้าย จุ๋มอะครับผม

จริงๆเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจบโดยนิติศาสตร์เท่าไหร่นะคะ
คือมันควรจะจบแบบคุยกันจบแบบรัฐศาสตร์เนอะ

เอางี้ค่ะคือเรียนถามความต้องการก่อน
คือถ้าสมมุติกลไกมันเช่นมันต้องรอนะคะมันต้องรอ
ไม่ว่าเขาจะประชุมกันกี่รอบก็แล้วแต่ถ้าสมมุติกลไกต้องรอ
หรือถ้าต่อไปมันอาจจะบวกเดี๋ยวเราจะได้คุยกับทนายเดชาด้วย
บวกเป็นลักษณะของทนายกับทนายแล้วมันเข้ารักษณะที่อาจจะต้องผ่านการแจ้งความ
ตำรวจนัดมาไกลเกลี่ยสำนักงานอายการสูงสุดเป็นเจ้าภาพให้

คุณพ่อคุณแม่คิดว่ายังไงคะ?
ก็โอเคนานหน่อยหรือว่าอยากให้มันจบแบบไกลเกลี่ยนั่งคุยประชุมไปเลยค่ะ

สำหรับตัวแม่จริงถ้าจบเร็วก็ดีค่ะเพราะว่าเราเสียเวลากันมามากแล้ว
เราอยากจะเดินหน้าต่อแล้วอะค่ะอยากจะพาลูกเราไปเรียนให้ลืมเรื่องอะไรพวกนี้ไปให้มันหมดนะคะ

อันนี้มันไม่ได้ลืมเฉพาะเด็กเนอะที่เรากำลังพูดคือแบบใช่ไหม

คือมาอย่างนี้มันยืดเยื้อมันก็อย่างแม่ทำงานแม่ก็ต้องลางานมาอย่างนี้ค่ะ

เข้าใจ ทั้งธุรกิจของครอบครัว พังหมดเลย เพราะเราเราเราทิ้งงานเราทิ้งลูกไม่ได้

นี่ไม่ทำงานแต่วันที่ยี่สิบห้าเนอะวันที่ยี่สิบห้าเลยค่ะเนี่ยจนวันนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไหนจะลูกไหนจะเรื่องลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลูกก็เป็นหนักมากอารมณ์รุนแรงค่ะ

ว่าพอเขาทิ้งระยะในการไปโรงเรียนเขาดีขึ้นไหมคุณแม่
น้องดีขึ้นไหมจากพฤติกรรมที่เปลี่ยน

มาใช้กับพี่กับพ่อค่ะตอนนี้

ทิ้งห่างให้เขาไม่ต้องไปโรงเรียนอะก็ไม่นะคะก็ใช้ใช้เหมือนแบบว่า
เขาอยู่โรงเรียนจนนานไงคะคือทำกับคงจะทำกับเขาทุกทุกวัน
นะคะเพราะว่าแม่มาดูคลิปนี่คือน้องน้องโดนทุกวันน้องอาชิโดนทุกวัน
แล้วคุณคุณพ่อค่ะคุณพ่อน้องวิน เขาเขาจางลงไปไหมคุณพ่อ
คือถ้าในในภายนอกระหว่างวันก็เขาก็เป็นเด็กที่สนุกสนานล่าเริง
นะครับแต่แต่ก็จะมีบางพฤติกรรมที่ซึมซับมาพอไปอยู่ในสภาวะ
แวดล้อมที่เขาไปเจอเพื่อน แต่ในสถานที่อื่นนะฮะแต่ก็เขาอาจจะ
ไม่ว่าอยู่โรงเรียน เขาก็จะมีพฤติกรรม ที่ที่ที่ไม่น่ารัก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
เสือล่ะคะคุณพ่อ โอ้เสือนี่ค่อนข้าง ยิ่งนานยิ่งก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่างล่าสุดผมพาไปฮาร์เบอร์แลนด์นะครับผมโอ้โหกว่าจะออกมาได้ร้องครึ่งชั่วโมงครับ
มันเหมือน คุยกับเขายากขึ้นใช่ไหม คุยกับเขายากขึ้น ซึ่ง อู้ยากมากคือ เขา โวยวายแล้วก็
ถ้าขัดใจปุ๊บเนี่ยจะเป็นอีกร่างหนึ่งเลยจะกลายร่างทันที เอ้ยเออ
แล้วตกลงเรื่องที่จะจัดหา นักจิตวิทยาเด็กหรือว่าคนดูแลเยียวยา
ฟื้นฟู อันนี้ทางทางผู้ปกครองเนี่ยให้ผมให้เบอร์ติดต่อกันทางหลังบ้านอยู่แล้ว
แต่เราไม่ได้ออกผ่านสื่อที่บอกจะต้องไล่ใครไปตรวจจิตเวท
เพราะมันจะทำร้ายจิตใจของคนรับฟังสาร อ่าอันนี้เราพูดถึงกรณีน้องใช่ไหมคะ

แต่ที่ฉันจะถามว่าคือแล้วทางโรงเรียนเป็นผู้เข้ามารับผิดชอบ
จัดหาหรือว่าแนะนำหรือว่าดำเนินการให้ไหมคะ

แล้วจริงคุยกันไหมต้องเป็นเป็นใครช่วยกัน โรงเรียนค่ะ
ต้องเป็นโรงเรียนออกมารับผิดชอบนะครับ

ก็แค่ไล่กูออกไปแล้วจบประมาณนี้แค่นี้เอง

ถ้านักเรียนเบื่อห้องนี้ก็เปลี่ยนห้อง
ง่ายอย่างนี้ครับที่อย่างที่ท่านประธานพูดเลย
คุณพ่อค่ะคุณพ่ออาจจะต้องมีประเด็นที่จะต้องคุยกันในช่วงหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองคุยกับทนายถึงประเด็น
คือเรียนเข้าใจถูกไหมว่าเดี๋ยวฉันจะถามทนายเดชาด้วยนะคะ
คือทนายเดชาเป็นทนายของโรงเรียนตอนนี้

ทนายเดชามาทำให้ครูพี่เลี้ยงที่ชื่อจุ๋ม

ใช่ครับ ครูทั้งทั้งทั้งหมด แล้วครับสิบห้าคนนะคะ ทั้งหมด
ซึ่งคนคนที่ออกทั้งหมดจากโรงเรียนเนี่ยคือออกแบบขาดถูกไหม

ยังไม่มีหนังสือที่เป็นเอก เอกสารออกมาว่าออก
ยังไม่มีหนังสือที่แบบว่าคนนี้ออกนะคนนี้ออกนะคนนี้ออกนะ
ยังไม่มีหนังสือและอักษรหรือว่าผมไม่รู้

เราจะคุยกันกับทนายเดชานะคะ
ซึ่งถ้าตามข่าวก็คือคือทำให้กรณีครูพี่เลี้ยงที่ชื่อจุ๋มด้วย
แล้วก็ บอกว่าเป็นทนายของโรงเรียนด้วยอย่างเป็นทางการสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะ

นายเดชาเป็นทนายอย่างเป็นทางการให้กับโรงเรียนเครือสารศาสตร์นี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งและทนายเดชาก็เป็นทนายให้กับอดีตครูอดีตพี่เลี้ยงของโรงเรียนสารศาสตร์
ซึ่งออกไปแล้วถูกไหมคะ

เป็นให้คนที่ชื่อครูจุ๋มคนเดียวหรือว่าเป็นให้ทุกคนที่ออกคะ
ก็เป็นให้ทุกคนที่ออกไปครับ

ซึ่งตอนนี้มีมีทั้งหมดที่ทนายเดชาทำทั้งหมดกี่คนคะ

ตอนแรกสิบเอ็ดตอนนี้ก็สิบสามครับ
คนที่ว่านี้เนี่ยคือคนที่ออกจากโรงเรียนแบบลักษณะการออกเรียกว่าอะไรคะ
ถูกให้ออกลาออกเองหรือยังไงคะ

ซึ่งการออกของสิบสามคนเรียนนับเรียนนับตามคนที่ทนายเดชา ทำให้นะคะสิบสาม
คนนี้เนี่ยออกจากโรงเรียนอย่างเป็นทางการแล้วถูกไหมคะ

ทนายเดชาเป็นทนายให้กับเครือสารศาสตร์ก่อนหรือว่าเป็นให้กับสิบสามคนนี้ก่อนคะ
ก็เป็นให้เครือสารศาสตร์ครับก่อนนะครับ
แล้วในสิบสามคนนี้ใครเป็นคนติดต่อทนายเดชาให้ไปทำคดีทางฝั่งสิบสาม
คนคะ คนใกล้ชิดของทางผู้ต้องหาครับเป็นคนติดต่อผมนะครับ
โดยที่สิบสามคนที่ว่านี้เนี่ยทราบไหมคะว่าทนายเดชาเป็นให้ที่โรงเรียนด้วย
อ่าทราบครับทราบครับครับ
แล้วทางโรงเรียนทราบไหมคะว่าทนายเดชาเป็นให้สิบสามคนซึ่งออกจากโรงเรียนเขาไปแล้วด้วยเหตุนี้
ทราบครับทราบครับ
แล้วสารศาสตร์กังวลไหมคะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าบุคลากรออกจริงไหม
หรือแค่พักงานหรือเดี๋ยวให้กลับเข้ามาทำงานอีก

ไม่ไม่กังวลครับเมื่อสักครู่นี้ยังคุยกับเจ้าของโรงเรียนอยู่เลยครับ
ไม่มีความกังวลใดครับนะครับไม่มีความกังวลใดครับ
ที่คุยคือคุยกับอาจารย์พิบูลเหรอคะ

ทนายเดชาที่บอกว่าคุยกันเนี่ยคุยคุยประเด็นนี้ใช่ไหมคะ
ว่าคือผมเป็นให้คนที่ออกไปจากโรงเรียนคุณด้วยนะอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็คุยตรงไปตรงมาก็มันก็ไม่เกี่ยวครับเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องความพอใจของลูกความกับคนที่จะรับเป็นทนายความ
ถ้ามันพอใจกันก็ตกลงแต่งตั้งจ้างกันแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ

แล้วทางทางสารศาสตร์เนี่ยได้ได้บอกถึงความกังวลยกยกตัวอย่างนะคะเรียนลองคิดแทนก็คือว่า
แล้วเดี๋ยวคนจะคิดไหมว่าว่าทางโรงเรียนเนี่ยจ้างทนายให้กับคนที่ออกไปแล้วด้วย

ไม่เลยไม่กังวลเลยเพราะมันชัดเจนนะครับ

ก็คือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายทั้งหมดในส่วนที่เกี่ยวกับโรงเรียน
ถ้าจะต้องถูกดำเนินคดีเช่นเกี่ยวกับ

คนที่ว่านี้เนี่ยมีกี่คนที่ต้องใช้ทนายเดชาแน่คะ
ก็ทุกคนนะครับผมเจอแล้วครับเจอแล้ว
โดยลักษณะค่ะ ลักษณะลักษณะคดีที่จะใช้นะคะเป็นลักษณะการยังไงคะหมิ่นประมาทหรือว่าอะไรคะ

ข้อหาที่จะใช้นะคะ หมินประมาททำร้ายร่างกายหรืออะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ผู้ต้องหาทั้งสิบสามคนเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีข้อหาคล้ายกันก็คือทำร้ายร่างกายพรบคุ้มครองเด็กนะครับ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าทางคนที่ออกจากโรงเรียนไปแล้วจะฟ้องผู้ปกครองเนี่ยคือข้อหาอะไรคะ ก็
เท็จบ้างจริงบ้างใส่ร้ายเขาเพิ่มใครทำให้เขาเสียหาย
เข้าใจค่ะดูแล้วสิบสามคนเนี่ยจะฟ้องผู้ปกครองกลับทั้งสิบสามคนเลยเหรอคะ
ไม่หรอกครับเขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่ถ้าใครทำให้เขาเสียหายมันเกินจริงนะ
มันเวอร์เกินไปอะไรที่มันเป็นความเท็จเขาก็ต้องใช้สิทธิ์เขา

ยังยังไม่แจ้งมาเขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่
ทนายเดชาการที่รับทำคดีแบบนี้เนี่ยคือทนายเดชาได้ดูอย่างละเอียดแล้ว
ครับก็ก็ดูละเอียดแล้วครับก็ดูสอบสัมภาษณ์ซักข้อเท็จจริงอะไรทั้งหมดแล้วนะครับ เรียนถาม

หรือว่าอนุบาลหรือว่าอาจจะมีในสาขาอื่นด้วยหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจว่ามากน้อยแค่ไหน
คำถามคือเอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มอนุบาลที่คุณพ่อคุณแม่เขารอความคืบหน้าอยู่เนี่ย
ให้ผู้ปกครองตามจากใครคะ
เอ่อให้ผู้ปกครองตามหมายถึงตามตาม เช่น
เช่นในกรณีเรื่องของคืนค่าเทอมกรณีการจัดหาคนที่จะมาเยียวยาดูแลสภาพจิตใจของลูกเขา
คนที่รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาเรื่องสภาพจิตใจลูกเขาหรือการเยียวยาทำขวัญต่างเชิญค่ะ
ก็แจ้งมาที่ผมก็ได้หรือแจ้งมาที่โรงเรียนก็ได้ครับแจ้งมาที่ผู้อำนวยการก็ได้แจ้งที่ผมก็ได้ครับ
ไม่มันมันต้องเป็นโรงเรียนติดต่อมาแล้วไหมคะเขาคือผู้เสียหาย
แล้วจริงมันมีการประชุมกันเรียบร้อยไปหมดแล้วตามข้อตกลงอะค่ะ
ครับก็คือหลังจากที่มีการตกลงกับท่านรัฐมนตรีช่วยมันก็ต้องมีการเสนอค่าเสียหายมา
และค่าเสียหายมันต้องมีพยานหลักฐานรับรองด้วยนะครับจะเสนอลอยไม่ได้นะฮะ
เสียหายอะไรเป็นผลมาจากการกระทำของเราอย่างไรนะครับ
เอางี้สมมุติจบรายการดิฉันเนี่ยนะคะคือความคืบหน้าที่ได้เนี่ยผู้ปกครองต้องไปตามที่โรงเรียนเหรอคะ
อ๋อแน่นอนเลยครับก็เสนอมาก็ต้องคุยกันนะครับถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ไปเจอกันที่ศาลก็แค่นั้นเองครับ
ถ้าค่าเสียหายมันเกินไปก็ต้องไปให้สารตัดสินนะครับ
ทางโรงเรียนจะไม่ประชุมกันให้เสร็จแล้วก็ติดต่อมาเพื่อเยียวยาชดเชยทางผู้ปกครองเหรอคะ
ก็คงไม่อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าต้องการจะคุยกับทางโรงเรียนก็ต้อง นัดหมายเจรจากันก็ต้องผ่านที่ปรึกษากฎหมายนะครับ
เพราะตอนนี้มันมีทนายความเป็นคดีแล้วนะครับแล้วก็ต้องพิสูจน์กันถ้ามันมากเกินไปก็ ให้ให้ฟ้องไปแล้วก็ไปตัดสินกันที่ศาลนะครับ
ทนายเดชาคะวันนี้ขออภัยเวลาน้อยเราอาจจะได้คุยกันอีกนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทนายเดชาก่อนค่ะ

หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราได้คุยกันอีกแน่ สวัสดีทุกท่านค่ะ ครับ ได้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ